เช้านี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุฆ่า

เพราะว่าเป็นการเจาะยิงศีรษะ
คือใส่คนทีละคนใส่กุญแจมือ

ซึ่งมีทั้งผู้ชายมีทั้งผู้หญิง

ตอนนี้ผู้เสียชีวิตเนี่ยเพิ่มเป็นแปดคนแล้วนะคะ
แล้วก็มีบาดเจ็บสาหัสอีกสามคน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อ่าวลึกจังหวัดกระบี่ค่ะ
โดยเกิดขึ้นในบ้านของนายวรยุทธ์สังหลัง
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งในตำบลบ้านกลาง

ที่เกิดเหตุเนี่ยเจอศพห้าคน
ก็คือศพของนางดวงพรสังหลัง

แล้วก็นางสาวแอนนาบุตเติบค่ะ
จากนั้นก็มีไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเพิ่มอีกสามคนนะคะ
ซึ่งก็คือเด็กหญิงกิ่งเทียนสังหลังค่ะ

แล้วก็เด็กหญิงแพร่ไหมทองสังหลัง
บาดเจ็บสาหัสนะคะสามคน
ก็คือนางอัญชาลีบุตเติบ

แล้วก็เด็กหญิงระยิดาพริกดำค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าทุกคนที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดนี้เนี่ย
โดนปืนจ่อแล้วก็ยิงเข้าที่ศีรษะ

ทราบว่าเมื่อวานนี้วันที่ สิบ กรกฎาคม

มีกลุ่มคนร้ายเป็นชายประมาณ หกถึงเจ็ด คน

แต่งกายชุดลายพรางคล้ายกับทหาร
ก็เข้าไปในบ้านพร้อมอาวุธนะคะ
ทำทีเป็นขอตรวจบ้านทำทีเป็นเจ้าหน้าที่

แล้วก็ขู่บังคับไม่ให้คนในบ้านออกไปไหนเลย
จากนั้นตั้งแต่สี่โมงจนถึงสองทุ่มค่ะ
นายวรยุทธ์เจ้าของบ้านซึ่งมีตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
กลับมาถึงบ้านก็ถูกควบคุมตัว
ใส่กุญแจมือแล้วก็ปิดบังใบหน้าทันที

กลุ่มคนร้ายใช้ปืนยิงทุกคน
คือจ่อยิงเรียงตัวทุกคน

นำรถยนต์โตโยต้ารุ่นยาริสทะเบียน
กไก่คควาย ห้าสามสาม กระบี่ของนายวรยุทธ์เจ้าบ้านไปด้วยนะคะ

ก็นำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
ที่บ้านของแม่ภรรยาผู้ตายในตำบลบ้านกลาง
ท่ามกลางชาวบ้านจำนวนมากที่มาร่วมพิธีค่ะ
ขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานจังหวัดกระบี่
และตำรวจภูทรภาคแปดก็ได้เดินทางไปที่เกิดเหตุ
และชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรอ่าวลึก
โดยยังไม่ได้เข้าไปตรวจจุดที่ยิงนะคะ
แต่พบว่าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียว
ปลูกติดกันมากกว่า ห้า หลัง มีรั้วรอบขอบชิด
คนร้ายใช้วิธีกระจายกำลังยิงคนในบ้านตามห้องต่างๆค่ะ
สอบถามเบื้องต้นก็พบหลายชนวนปัญหาความขัดแย้ง
ทั้งประเด็นที่นายวรยุทธ์ไปวัดที่ดินนสลหรือว่าที่หลวง

ก็เป็นความขัดแย้งหนึ่งรวมถึงยังมีปัญหาทางการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่อีกด้วย
ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ